ก็กำลังดำเนินการอยู่นะอันนี้ก็คงจะต้องตั้งคณะกรรมการร่วม
ประกอบด้วยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้พินาในประเด็นปัญหาและแนวทางแก้ไขนะครับ
ต้องรวบรวมข้อเสนอความคิดเห็นแล้วก็ฟังข้อโต้แย้งจากผู้เรียกร้องต่าง
มาด้วยนะครับมันมีหลายประเด็นด้วยกันนะครับ
มีการพูดคุยมาบ้างแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นอะไรมันทำได้อะไรทำไม่ได้
กฎหมายมันมีตรงไหนที่มันมีความสำคัญบ้างนะครับ
ผมก็อยากให้ไปฟังผู้เกี่ยวข้องพูดไปพูดมามากนัก
เราต้องใช้หลักการของกฎหมายนะครับ การชะลอการใช้อาคารมันทำได้หรือไม่ได้
มันก็ต้องไปดูว่ากฎหมายมันทำได้ไหมนะ
การก่อสร้างก่อสร้างมาแล้วจะทำยังไงนะในเรื่องของสัญญานะ
ที่สองคือเมื่อทำมาแล้วเราจะใช้ประโยชน์ได้อย่างไร
ในเมื่อมีแรงต่อต้านขนาดนี้ก็ต้องไปหาหนทางออกให้ได้นะครับ
แต่สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนกลับมาดูตรงนี้ก็คือว่าเอาละ
ในเมื่อมันเป็นปัญหาตอนนี้ไอ้เรื่องนั้นก็เดี๋ยวให้กลไกเขาว่ากันไป
กฎหมายว่ามาแต่ในส่วนของการฟื้นฟูสภาพป่าเนี่ย
ผมจะต้องเร่งดำเนินการให้เร็วที่สุด ก็คือให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการฟื้นฟูสภาพป่า
มีการปลูกต้นไม้ต่างตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ
แล้วก็ในระหว่างนั้นก็เป็นการแก้ปัญหาในเรื่องว่าว่าจะทำยังไงกับอาคารที่สร้างมาแล้วนะครับ
จะทุบหรือไม่ทุบจะให้ใครใช้ประโยชน์อะไรยังไงมันต้องอีกขั้นตอนหนึ่งตรงโน้นนะ
ตอนนี้อย่าเอาอะไรมาตีกันทั้งหมดเลยแล้วมันก็แก้ไม่ได้หรอก
สักอันในส่วนที่คนไม่อยู่ในระบบพูดอะไรออกมาก็อย่าถือเป็นประเด็นมากนักเลย
แล้วก็ก็มีสิทธิ์จะพูดไม่ใช่เหรอนะแต่ในเรื่องของการตัดสินใจการดำเนินการก็เป็นเรื่องของรัฐบาลนะครับ
รัฐบาลยืนยันว่าเราจะต้องทำ แก้ปัญหานี้ไม่ได้ นี่เป็นหนึ่งในหลายร้อยปัญหาที่รัฐบาลนี้เข้ามาแก้ไขนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะปัญหานี้ก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ปล่อยให้เงียบไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าทางภาคประชาชน โดยเฉพาะฝ่ายที่ต่อต้านแล้วก็คัดค้านโครงการที่ว่านี้เขาก็พูดตั้งแต่ต้นแล้วนะคะว่า
อย่าหวังว่าจะปล่อยให้เรื่องเงียบไปเหมือนรู้ทางกันนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วก็ต้องยอมรับว่ารัฐบาลมีหลายเรื่องที่ต้องทำจริง
พอไปจับเรื่องนี้บางเรื่องก็จะเงียบไปจับเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็จะเงียบ
ก็ทำให้เขาก็ห่วงค่ะว่าเรื่องนี้จะถูกปล่อยให้เงียบหรือไม่
ในส่วนของความคืบหน้าที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นวันอาทิตย์นี้นะคะ
เพราะว่า ยี่สิบเก้า นี้เนี่ยก็จะมีการ เหมือนกับนัดชุมนุมกันนะคะ
แต่ว่าจะเรียกว่าชุมนุมก็ดูจะรุนแรงไปนะคะ
โดยเฉพาะในภาวะที่เราไม่ได้เป็นประชาธิปไตย
คือเขาจะรวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมแบบสันติวิธี
เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะ
ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาในส่วนของภาคประชาชนที่เขาคัดค้านเนี่ย
ก็จะเป็นการผูกริบบิ้น นั่งพูดคุยกันตรวจสอบแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะคะ
ซึ่งเอาเข้าจริงเราก็ไม่ได้อยากฟังฝั่งคัดค้านฝั่งเดียวค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าเวลาจะต่อไม่ว่าจะเป็นโคศกนะคะหรือว่าเลขา
หรือใครก็แล้วแต่ที่จะพูดแทนศาล
หรือพูดในนามของสารยุติธรรมเนี่ยนะคะ
ก็ต่อลำบากเช่นเดียวกับวันนี้เราก็เลยจะยังคุยกับคุณธีรศักดิ์รูปสุวรรณ
ผู้ประสานงานเครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพอีกครั้งหนึ่งค่ะ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับค่ะ
ค่ะค่ะคือยังยืนยันกิจกรรมที่จะทำก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
คงจะไม่ได้เย้ยวโวยวายดูเอิกกระเลิกรุนแรงอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ฮะเราดำเนินทางสันตินะครับเราไม่มีอะไรรุนแรงยืนยันครับค่ะ
คุณธีรศักดิ์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะคือในในข่าวกระแสหลักอย่างที่ฉันอยู่ส่วนกลางอยู่กรุงเทพเนี่ยนะคะ
ข่าวมันก็จะมีความคืบหน้านิดหน่อยเท่านั้น
แต่ในพื้นที่เนี่ยมันมีความคืบหน้ามากกว่าที่เรารู้ในข่าวไหมคะ
บอกเลยว่าระอุใช้คำเดียวว่าระอุ เพราะว่าไม่ว่าไปที่ไหนนะฮะ
ชาวบ้านชาวเมืองเขาคุยกันเรื่องนี้เขาคุยกันว่าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าเนี่ยไม่ ไปไม่ได้ อืม
คนเชียงใหม่ไม่ไปไม่ได้ละ เรื่องนี้มันมันไม่ใช่เรื่องเล็กมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆสำหรับคนเชียงใหม่แล้วครับ
ทำไมเราถึงจะจัดกิจกรรมวันที่สิบเก้าคะคุณธีรศักดิ์คือเนื่องจากมันไม่มีความคืบหน้า
เรื่องมันเงียบหรือว่ามันเป็นวันสำคัญอะไรหรือเห็นอะไรมีข้อมูลอะไรใหม่ถึงนัดกันวันอาทิตย์นี้คะ
เดี๋ยวสักครู่สัญญาณไม่ค่อยดีนะ อะ
เดี๋ยวดิฉันวางสายก่อนแล้วเดี๋ยวขออนุญาตโทรกลับเป็นโฟนอิน
ได้ยินไหมครับ ได้ยินค่ะถ้าสัญญาณตัดเดี๋ยวเราโทรกลับหาคุณธีรศักดิ์นะคะ
เชิญต่อค่ะ ได้ได้โอเคนะโอเคแล้วครับ ค่ะ ฮัลโหล ค่ะ
วันที่ยี่สิบเก้านี้เนี่ยมันมันมีอะไรสำคัญที่จะเกิดขึ้นบ้างคะคุณธีรศักดิ์
มีการเปิดตัวเครือข่ายจาก สิบหก องค์กรเป็น สามสิบเก้า องค์กรครับ มีการประกาศตัวเพิ่มขึ้น
แล้วก็จะมีแถลงการ หลังจากนั้นเราจะเดินขบวนจากข่วงประตูท่าแพ ไปที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์
เพื่อขอพรและขอพลังจาก ที่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะครับ ค่ะ
ตอนนี้ที่จะเปิดตัวรวมแล้วสามสิบเก้าใช่ไหมคะ
สัญญาณไม่ค่อยดีมากนะฮะเดี๋ยวสักครู่
คุณธีรศักดิ์ งั้นเดี๋ยวขออนุญาต วางสาย คุณธีรศักดิ์ก่อนนะคะ เดี๋ยว ผมใช้เป็นโฟน อิน
แล้วเดี๋ยวโทรเป็นโทรศัพท์แทนค่ะเดี๋ยวโทรกลับไปค่ะ

คุณผู้ชมคะวันที่สิบเก้าที่ว่านี้เนี่ยนะคะคือ

ทีนี้ก็จะมีการไปขอเจ้าพนักงานก็คือตำรวจ
ว่าจะมีการชุมนุมกันในลักษณะที่ไม่ได้มีอะไรรุนแรง
ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นการชุมนุมในลักษณะที่ผิดกฎหมายนะคะ
เหนือจากนี้ในช่วงที่ผ่านมา
ที่ออกมาเปรียบเทียบพื้นที่ของสารยุติธรรม

อันนี้เป็นการสรุปความนะคะคุณผู้ชมเป็นการสรุปความ
ซึ่งท่านเองก็ให้ความเห็นออกมาในลักษณะแบบนี้

เหนือจากนี้มีการตั้งประเด็นว่า
มีโซเชียลมีเนื่องจากเสนอในโซเชียลมีเดียเยอะนะคะ
ทำให้มีการไปวิพากษ์วิจารณ์ออกความเห็น
แล้วก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ว่านี้ที่ดูรุนแรง
อาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายว่าไปหมินประมาทนะคะกล่าวหา
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็มีผู้พิพากษาท่านหนึ่ง
ให้สัมภาษณ์นักข่าวอีกพูดถึงบอกว่า

แล้วก็ปรับปรุงนะคะปลูกต้นมงต้นไม้

คนที่ออกมาให้ข่าวก็คือโคศกสารยุติธรรมค่ะ
สรุปความคร่าวก็คือว่าไม่ต้องห่วงเรื่องว่าสารจะไปฟ้อง
คนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์สารตราบใดที่ยังอยู่ในกรอบกฎหมาย
เพราะจริงแล้วศาลก็ตระหนักตลอดเวลาว่า
สารยุติธรรมจะไม่เป็นคู่ความกับประชาชน

ประเด็นการขออยู่ต่อ สิบ ปี และจะมีการปลูกป่าทดแทน
โศกสารยุติธรรมก็ให้ข่าวบอกว่า
ก็เป็นเพียงความเห็นส่วนบุคคลเท่านั้น
ทั้งหมดที่เป็นแนวทางของสารยุติธรรมตอนนี้คือ
ข้อมูลทั้งหมดให้ไปหมดแล้วเพื่อให้ถึงมือนายก
แล้วรอนายกตัดสินใจว่าจะเอาแบบไหนที่ไม่ขัดต่อกฎหมาย
ยังไม่เชิงว่าจะปิดทางซะทีเดียว
แต่ก็ไม่ใช่ว่าพุ่งไปหาเรื่องของการรื้อบ้านพักแล้วก็อาคารชุดที่ว่านะคะ

คือมีการเปรียบเทียบนะคะ
มีผู้พิพากษาบางท่านที่ออกมาให้ความเห็น
ฉันสรุปความเป็นคำถามคือท่านก็บอกว่า
ให้มีการเปรียบเทียบว่าหน่วยงานอื่นเอง
ก็มีลักษณะของการเข้าไปอยู่ในพื้นที่ป่าเช่นเดียวกัน
ในขณะที่ของศาลนั้นมีพื้นที่ที่เล็กกว่าซะด้วยซ้ำ
แล้วก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ถูกประกาศอย่างถูกกฎหมายว่าเป็นพื้นที่ป่า
องค์กรที่คัดค้านเรื่องป่าดอยสุเทพเนี่ยค่ะคุณธีรศักดิ์จะว่ายังไงอะคะ

เพราะเราก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าท่านไปอยู่ในพื้นที่ซึ่งถูกกฎหมายนะคะ
คือจริงนะเรื่องเรื่องป่าดอยสุเทพเนี่ยถ้าเรายึดหลักเนี่ย
ยึดหลักตามจารีตประเพณีเนาะคำว่าดอยสุเทพมันรวมองค์รวมเลยฮะ
ไม่ใช่ยอดดอยซึ่งมีพระธาตุอยู่อย่างเดียว
ฐานดอยเนี่ยเราก็รวมมาเป็นป่าผืนเดียวกัน

ตั้งแต่เช้าเนี่ยก่อนออกไปทำงานก็ยกมือไหว้ท่วมหัว

เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าป่าดอยสุเทพ
แม้ว่ามันจะอยู่ในเขตราชพัสดุ
มันก็คือป่ามีต้นไม้หนาแน่นอืม
เพราะฉะนั้นคำว่าเอากฎหมายมาอ้างอย่างนี้

เพราะว่าเราถือว่าเขตป่าตั้งแต่เชิงดอยขึ้นไปเนี่ย

ดอยสุเทพด้านที่ซึ่งอยู่ด้านทิศตะวันตกของเมืองเนี่ย

ตั้งแต่พระพญามังรายนะฮะสร้างเมืองเนี่ย
ทางด้านทิศตะวันตกดอยทางด้านทิศตะวันตกเนี่ย

มีน้ำไหลลงมาหล่อเลี้ยงชาวเมืองในพื้นราบ

ยังไม่ไปสร้างวังอยู่บนภูเขานั่นเลย

นะครับ ค่ะ
ถ้าสมมุติคนที่ตามข่าวเรื่องนี้แล้วดูหลายมิตินะคะคุณธีรศักดิ
ก็จะมีการเปรียบเทียบหน่วยงานลักษณะอื่นอีก

แต่จะมีการทวงถามพื้นที่ใช้ของหน่วยงานต่างเนี่ยคือกลุ่มคัดค้านโครงการ ป่าแหว่ง
ที่ว่านี้จะตอบคำถามอย่างไรคะว่าทำไมอยู่ดีก็มาคัดค้านอยู่โครงการเดียว
โดยเฉพาะที่เขาเป็นโครงการซึ่งถูกกฎหมายซะด้วยซ้ำไป
คือพอเรื่องมันไปใกล้แล้วข้อมูลถึงมือนายก

เพราะนายกพูดก็พูดเรื่องกฎหมายนำอยู่แล้วนะคะคุณธีรศักดิ์
คือด้านอื่นเอาเทียบกับราชพัฒน์เลยนะฮะ

ราชพัฒน์เนี่ยเป็นม่อนป่าแพะป่าเสื่อมโทรมจริง
แล้วก็มีการประกาศเพิกถอนป่าสงวนไปบางส่วน
แล้วมันเป็นอาคารเรียนนะฮะ

แล้วท่านรู้ไหมว่าหอประชุมที่นั่นชื่อว่าอะไร

รัศมีโชติ ในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ย
เพราะฉะนั้นเราอย่าไปกล่าวอ้างตรง

คนที่พูดไม่มีข้อมูลนะครับ
ผมบอกเลยว่าอย่ามาโยงกันนะเรื่องนี้
ราชพัฒน์ทำอะไรถูกต้องเสมอครับ
ดอยสุเทพเนี่ยเราก็จะค้านประเด็นเดียวกัน
ผมไม่ทราบว่าทำไมต้องไปโยงที่ราชพัฒน์
เพราะราชพัฒน์เขาก็มีการเพิกถอนตามกฎหมาย

แล้วก็เป็นสถาบันการศึกษาไม่ใช่เป็นบ้านพักส่วนตัวนะครับ
คุณธีรศักดิ์ฉันลองถามประเด็นนี้นะคะ
ว่าในแง่ของข้อมูลเนี่ย
การส่งข้อมูลถึงมือนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เครือข่ายจะเอาประเด็นไหนไปสู้คะ
เพื่อให้นายกตัดสินใจอย่างที่เครือข่ายต้องการนะคะ
เพราะมันแทบจะไม่มีทางสู้ได้เลยนะคะ

อยู่ดีจะให้เขาไปรื้อในที่ซึ่งสร้างถูกกฎหมาย
แล้วก็ทำถูกกฎหมายทุกขั้นตอนด้วยเนี่ยค่ะ

ซึ่งมันมีศักดิ์และสิทธิ์เหนือกว่ากฎหมายที่เพิ่งมาตราอีกฮะ
คำว่าป่าดอยสุเทพป่าศักดิ์สิทธิ์แห่งเนี้ย
ทุกคนเขาก็ไหว้บูชากันมาตลอด
ถ้าคุณไม่คำนึงถึงจารีสประเพณีอย่างเช่น
คุณใส่รองเท้าเดินเข้ามาในวัดพระแก้ว
คุณก็ใส่ไม่ได้มันไม่ได้ผิดกฎหมายแต่มันไม่ถูกต้องอย่างเงี้ย

แต่งตัวไม่เรียบร้อยเข้ามาในวัดพระแก้วก็ไปไม่ได้

แต่มันก็ไม่ถูกต้องมันไม่เหมาะสมเหมือนกับดอยสุเทพอะฮะ
เป็นสถานที่ที่คนไม่ควรจะไปอยู่
แล้วก็คุณถากดอยขึ้นไปไปสร้างบ้านพักส่วนตัวเนี่ย
คนเชียงใหม่เขายอมไม่ได้คุณจะอ้างกฎหมายก็อ้างไป
แต่ว่าเราขออ้างจารีสประเพณีความรู้สึกของคน

เพราะจริงกฎหมายท่านก็อ้างเพราะว่าคนคุณไปนอน

เข้าใจค่ะคุณธีรศักดิ์ฉันถามเพิ่มว่าเอ่อ
ในส่วนของข้อมูลเนี่ยนะคะทางเครือข่ายเนี่ย
ได้มีการส่งข้อมูลให้นายกแบบอย่างเป็นทางการ
เพื่อนำไปรวมกับข้อมูลด้านอื่นเพื่อให้นายกตัดสินใจยังคะ
ส่งไปเรียบร้อยแล้วฮะผ่านท่านแม่ทัพผ่านท่านผู้ว่า
ก็คือข้อมูลที่สรุปไปเนี่ยเราก็ยังอยากให้

เพราะว่าที่ตรงนั้นเนี่ยคุณไปถากดอยเนี่ย
ถ้าภาษาคนเชียงใหม่เนอะเขาเรียกว่าขึด

สิ่งอัปมงคลอันใหญ่หลวงต่อชาวเมือง
มาถึงประชาชนชาวเชียงใหม่ในปัจจุบันเนี่ย

สิ่งที่คุณทำเนี่ยเหมือนกับเป็นการย่ำยีจิตใจ

คุณก็จะมาอ้างว่าจะอยู่สิบปี
คุณไปดูซิว่าไม่คิดจิตใจคนอื่นเลยครับ
คิดว่าจะมาขออยู่อีกต่ออีกสิบปี
เพื่อที่ฉันจะปลูกต้นลั่นธม

มันไม่ใช่ป่ามันก็คือป่า
คุณธีรศักดิ์คะเดี๋ยวฉันถามไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะพักโฆษณาสักครู่นะคะ
คือตอนนี้เนี่ยตกลงมีคณะกรรมการกี่ชุดที่รัฐบาลตั้งขึ้นมา
เพื่อประสานงานกับทุกฝ่ายซึ่งรวมถึงเครือข่ายคัดค้านด้วย
ได้เจอคณะกรรมการกี่ชุดล่ะคะ?
ก็มีแค่ชุดแรกนะฮะที่ตั้งโดยแม่ทัพภาคที่สามนะครับ ค่ะ

คณะกรรมการเจอกับเครือข่ายเนี่ยกี่ครั้งคะ?

ค่ะซึ่งพอสรุปเสร็จแล้วก็คือมันจบแค่นั้นถูกไหมคะ
มันไม่ได้มีต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันใช่ไหมคุณธีรศักดิ์คะ
ธีรศักดิ์เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
เดี๋ยวให้มาฟังพบทบพูดนะคะ
ซึ่งน่าจะพูดถึงเกี่ยวกับคณะกรรมการด้วย

แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะคำนวณเวลาว่าตกลงแล้ว
นายกจะใช้เวลาในการตัดสินใจนานแค่ไหน
ซุ่มเสียงของนายกฟังไปได้ทั้งสองอย่างค่ะ
คือเหมือนกับเห็นใจแล้วก็รับฟังคนคัดค้าน

นายกก็มองว่าก็อย่าลืมนะเรื่องกฎหมายสักครู่ค่ะ
ท่านจะตั้งคณะทำงานขึ้นมารวบรวมข้อมูล

โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับแง่กฎหมาย

เพื่อให้การตัดสินใจเป็นไปด้วยความรอบครอบ
และไม่มีผลกระทบตามมา

อันที่สองก็คือท่านจะให้คณะทำงาน

ให้กลับมามีสภาพใกล้เคียงเดิมมากที่สุด
หลังจากกระบวนการผ่านไปแล้วนะครับ

ข้อมูลอยู่ในมือท่านนายอกแล้ว

อยากให้จริงๆแล้วก็อยากให้ยุติการเคลื่อนไหว

เพราะรังแต่จะสร้างความร้าวฉานให้กับสังคม โดยเฉพาะสังคมในพื้นที่เนี่ยซึ่งมันจะ
มีผลเสียหายในระยะยาว การตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างนี้ขึ้นอยู่กับเหตุผล แล้วก็ผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกดดันของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ
เรื่องของการขอร้องให้คำนึงถึง

เป็นการขอร้องกันเพราะมันไม่ใช่เรื่องที่

ถ้ามาชุมนุมมากแล้วจะต้องทุบทิ้งอะไร

เราต้องอยู่กันด้วยเหตุผลถ้าเราปล่อยให้

ตามเนี่ยมันก็คงไม่ใช่เสียทีเดียว

ทั้งหมดเนี่ยทราบอยู่แล้วนะครับ

การแสดงตัวชุมนุมการเรียกร้อง
แม้ว่าจะด้วยความสันติ
ด้วยวิธีสันติวิธีก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
ก็คือไม่ได้มีความหมายต่อการตัดสินใจนะคะ

อีกสักปีหนึ่งท่านก็ตั้งมาสิครับ
เพราะจริงท่านก็ตั้งมาแล้วชุดหนึ่ง

ผมบอกจริงว่ากรรมการชุดที่แล้วนะฮะ

ไม่กล้าตัดสินใจอะไรแม้แต่นิดเดียวนะฮะ

ชี้แนวเขตที่มันควรจะลื้อแนวไหน

หกท่านไม่มีใครกล้าชี้

แล้วท่านจะตั้งกรรมการชุดใหม่มาทำไมล่ะฮะ

แต่แต่ชุดใหม่ค่ะแต่ดูทรงชุดใหม่นี้อาจจะมี

ตัวแทนครบทุกฝ่ายนะคะ

คือตอนนี้เนี่ยไม่มีทางที่จะลดหย่อน
ฉันก็พยายามกล่อมคุณธีรศักดิ์ทุกครั้งที่เราคุยกันเลยนะ

ยิ่งยิ่งพูดว่าจะอยู่อีกสิบปีอย่างนี้
มันเหมือนกับโอ้โหให้คุณไม่ฟังอะไรแล้วโลกนี้

ชาวเชียงใหม่บอกวันเดียวคุณยังอยู่ไม่ได้เลย

ไม่งั้นสังคมมันจะผิดเพี้ยนไปหมด
เราอุตส่าห์พร่ำสอนให้เราปลูกป่า
แล้วเรามาตัดโค้นป่าไปร้อยไร่แล้วปลูกบ้านส่วนตัวเนี่ย
คุณจอมขวัญคุณจะไปสอนลูกคุณยังไงในอนาคต

เมืองไทยมันไม่ใช่แล้วถ้าคุณทำอย่างนี้
ในระหว่างนี้เนี่ยนะคะคือมันก็ใกล้ครบกำหนดส่งงานแล้วนะคะ
ธีรศักดิ์ซึ่งในช่วงก่อนครบกำหนดส่งงาน
ก็คือจะดูท่าทีรัฐบาลแล้วก็รอการตัดสินใจนายกประยุทธ์

คือคงจะไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรมากกว่านี้ใช่ไหมคะ

เราก็ให้ท่านเวลาสักประมาณอาทิตย์หรือสิบวัน

ผมบอกว่าคนเชียงใหม่จะออกมามากกว่าอาทิตย์นี้ครับ

ก็จะต้องมีเรื่องมีราวกับชาวบ้านเนี่ยมัน

ถ้าผมเป็นผู้นำรัฐบาลผมก็ต้องขอร้อง
ผมก็ต้องคิดนะฮะ

คนเชียงใหม่ไหว้วอนท่านนายกเลยเลยครับ
ท่านรีบตัดสินใจเลยครับยิ่งยืดเยื้อ
แล้วตอนนี้เครือข่ายไม่มั่นใจแล้วครับว่าถ้าคนมามากจริงเนี่ยมันจะบานปลายไปถึงขนาดไหน
เพราะฉะนั้นขอร้องครับท่านนายกท่านจะต้องคืนความสุขให้คนเชียงใหม่และคนทั่วประเทศไทยครับ
คุณธีรศักดิ์คะจากสิบหกองค์กรเดิมที่รวมตัวกันคัดค้านที่ว่านี้เนี่ย
แล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า คือวันอาทิตย์นี้เนี่ยจะเพิ่มเป็นทั้งหมด สามสิบเก้า องค์กรตัวเลขถูกนะคะ

องค์กรเนี่ยเป็นองค์กรไม่ใช่เฉพาะในเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
เราขอร้องนะฮะว่าเดี๋ยวเอาที่ใกล้และที่เกี่ยวพันกันจริงนะครับ
ตอนนี้คนมาร่วมเยอะมากแม้กระทั่งงานชุมนุมงานงานที่เราจะจัดรณรงค์วันอาทิตย์เนี่ยนะฮะ
นมน้ำเนี่ยเราแทบไม่ต้องร้องขอเลยครับ
ไม่เคยเปิดขอเรียรายขอบริจาคแต่ทุกคนมุ่งที่จะเอามาให้หมด
ทุกอย่างช่วยกันตัดลิฟตบิ้นช่วยกันตัดผ้าเขียวช่วยโน่นนี่นั่น
แล้วท่านจะเห็นว่าพลังของคนเชียงใหม่พลังของความรัก
รักป่ารักธรรมชาติไม่ใช่เฉพาะคนเชียงใหม่

คุณธีรศักดิ์คะมีข้อมูลอะไรที่จะเปิดออกมาเพิ่มเติมในวันที่ยี่สิบเก้านี้ไหมคะ
ก็ยังยังไม่มีอะไรเดี๋ยวรอแถลงการทีเดียวเลยแล้วกันว่าเราจะแถลงการว่าอะไร

แต่ก็บอกให้รู้ว่าทุกวันนี้เรามีคนเข้ามาร่วมเชียงใหม่เข้ามาร่วมคนทั่วประเทศเข้ามาร่วม
วันนี้นะผมบอกให้ก็ได้ว่าคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ออกแถลงการต่อต้าน
ขอให้รื้อถอนบ้านพักตุลาการลงจากดอยสุเทพ อันนี้เป็นคณะสงฆ์ของจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ
ตอนนี้พระท่านออกมาแล้วนะครับผมว่าก็ต้องฟังกันบ้างละ
นี่มันขอเสนอแก้กฎหมายได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น
ในเมื่อคนคัดค้านกันทั่วบ้านทั่วเมืองเช่นนี้
ผมเชื่อว่าทางฝ่ายรัฐบาลฝ่ายบริหาร

ว่าอะไรมันถูกอะไรมันควร
แล้วมันก็จะต้องรีบทำอย่างเร่งด่วน

คือถึงวันอาทิตย์ที่ว่านี้เนี่ยแหละนะคะเราจะคุยกับท่านนี้ว่าตกลงแล้วเนี่ยเครือข่ายเข้าไปรวมกันไหม
และที่มาอดอาหารประท้วงเนี่ยคาดหวังแค่ไหนว่าจะได้รับฟังข้อเรียกร้องที่ว่านี้สักครู่ค่ะ
เราคุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะประธานกลุ่มอนุรักษ์กลุ่มแม่น้ำปิงนะคะคุณนิคมพุทธา
ค่ะคุณนิคมสวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ ยังมีแรงคุยกับดิฉันอยู่นะคะขอเวลาแป๊บเดียวค่ะขอโทษที

คุณนิคมตอนนี้ร่างกายยังไหวอยู่ใช่ไหมคะ

ค่ะคุณนิคมข้อเรียกร้องของกลุ่มอนุรักษ์ลุ่มแม่น้ำปิงเนี่ยข้อเรียกร้องเดียวกันกับกลุ่มคัดค้านหลักเลยไหมคะคือต้องทุบเท่านั้นอันเดียวกัน
เดียวกันก็คืออยากจะให้เห็นแก่ป่าเห็นแก่ธรรมชาตินะครับ
ครับ ตอนตอนที่ตกตกลงใจว่าจะมาอดอาหารประท้วงเนี่ยได้มีการถามเครือข่ายอื่นก่อนไหมคะ
ไม่ได้ถามในรายละเอียดมากนักแต่ก็ติดตามสถานการณ์อยู่ครับ
คุณนิคมในส่วนของโครงการที่ว่านี้เนี่ยนะคะมันกระทบอะไรในการทำงานของกลุ่มอนุรักษ์แม่น้ำปิงบ้างคะลุ่มน้ำแม่ปิงบ้างคะ
ถ้าพูดถึงพื้นที่ป่าเนี่ยแถบจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็เป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำแม่ปิงอะครับ

แล้วก็ในอดีตก็อย่างที่เราทราบกันว่าเราก็สูญเสียพื้นที่ป่ามามากแล้วอะครับ

แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเราก็ไม่อยากสูญเสีย ป่าพื้นที่ป่าต้นน้ำสูญเสียระบบนิเวศอีกนะครับ

แล้วก็ผมก็คิดว่าการที่เรามาช่วยกันคลี่คลายปัญหาในเรื่องนี้เนี่ยก็จะส่งผลต่อ ส่วนราชการต่าง
ต่อไปก็จะมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น ในการขอใช้พื้นที่ป่าถึงแม้ว่าจะ ถูกต้องตามกฎหมาย

แต่ว่าก็เป็นกฎหมายเก่ากฎหมายเดิมอะครับ

แต่ปัจจุบันนี้เราก็ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมทางด้านอื่นด้วย
โดยสรุปก็คือว่าเราก็ไม่อยากให้พื้นที่ป่าเนี่ยถูกทำลายไปมากกว่านี้ครับ
คุณนิคมค่ะถ้าเราดูจากข้อเรียกร้องเนี่ยก็คือกลุ่มคัดค้านจะมีเป้าเดียวเลยคือต้องการให้รื้อโครงการนี้ออกทั้งหมด
คำถามคือว่านะคะสมมุติเขาลื้อเขาทุบให้เนี่ยนะคะกลับไปฟื้นฟูป่าเนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหนคะ
ที่จะให้กลับมาเป็นผืนเดียวกันแบบเดียวกันเหมือนเดิมอะค่ะ
คือพื้นที่ป่าเนี่ย มันเป็นสภาพป่าเต็งรังเนาะ ผสมกับป่าเบญจพรรณเนี่ยมันมี คุณสมบัติเด่นในเรื่องของการฟื้น สภาพด้วยตัวของธรรมชาติเองอะครับ ค่ะ
มันมีเมล็ดพันธุ์ไม้นะแล้วก็มีระบบรากระบบเง่าด้วยนะครับ หน่อใหม่หรือว่ากิ่งใหม่เนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตขึ้นมาได้ยกเว้นพื้นที่ที่เป็นคอนกรีตนะครับอืมค่ะ
เป็นกล้าไม้ท้องถิ่นที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ป่านะครับ อืมคุณคุณนิคมถึงสุดท้ายแล้วเนี่ย
อาหารถ้าตามที่ตั้งใจไว้คือถึงวันอาทิตย์นี้ใช่ไหมคะ

ซึ่งพอเสร็จแล้วจะไปรวมกันที่
ที่เดียวกันกับที่จะมีการรวมตัว สามสิบเก้า องค์กรไหมคะ?
ใช่ครับคือคือผมเนี่ยอยากจะให้
จริงก็เป้าหมายอันเดียวกันนะก็คือการรักษาป่า
แต่ว่าวิธีการอาจจะแตกต่างกับทางสมาชิกเครือข่ายทวงคืนผืนป่า

ตรงที่ว่าผมขอให้เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน

พูดคุยกันช่วยกันคลี่คลายปัญหาด้วยท่าทีที่ประนีประนอม
มีความเมตตาต่อกันไม่ไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงนะครับ

เราเองก็ต้องเห็นใจทั้งสองฝ่ายอะนะ
ผมก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาจะ หันหน้าเข้าหากัน
แล้วก็พูดคุยกันเนี่ยมันเป็นเวทีประชุมบ้างอ่า
อะไรบ้างเนี่ยมันสถานการณ์มันตึงเครียด
ค่ะ แล้วก็สู้กันทางสื่อทางโซเชียลเนี่ยนะครับ

เข้าใจค่ะบรรยากาศมันไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็คิดว่าเราต้องเรียนรู้ร่วมกัน
ในการที่จะคลี่คลายหรือว่าแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง

การสูญเสียทรัพยากรแล้วก็มาขัดแย้งทางสังคมอะไรอย่างนี้นะ

ก็เลยมาอยู่ตรงนี้ว่าเออเชิญชวนมาพูดมาคุยกัน
ผมก็ขอร้องให้ให้มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน
เราต้องร่วมไม้ร่วมมือกันอีกมากอะครับ
ค่ะคุณนิคมยังไงเดี๋ยวเรารอติดตามข่าวร่วมกันนะคะ
จะคืบหน้าแบบไหนขอบคุณคุณนิคมมากนะคะ
แล้วก็ขอบคุณคุณธีรศักดิ์ด้วยนะคะที่อยู่ในอีกสายหนึ่งนะคะ

หมดเวลาของรายการคุณผู้ชมรอดูวันอาทิตย์นี้นะคะ
จะสร้างแรงกระเพื่อมหรือว่าทำให้เกิดการรับฟังได้มากแค่ไหน
นี่เป็นหนึ่งข่าวที่คนกลัวเงียบเหมือนข่าวเสือดำเลยค่ะ